ไปดูฟุตบอลชายกันบ้างนะครับกับทีมชาติไทยซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็มีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ว่าจะเป็นใครนะครับ
ล่าสุดก็มีรายงานจากทางสมาคมนะครับว่าขณะนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณากุญสือที่จะเหมาะสมที่สุด
ก็เป็นกุญสือต่างชาติจากหลายๆชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเซอร์เบียและบราซิลก็อยู่ในข่ายที่จะถูกดึงตัวมาเพื่อจะทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ว่าหลังจากนี้ทางสมาคมจะมีบทสรุปในเรื่องของรายชื่อกุญสือทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยเร็วนะครับ
เพื่อให้ทันในการเตรียมทีมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเริ่ม
นัดแรกในวันที่ห้ากันยายนนี้
ขณะที่รายชื่อที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
และทางอากิระนิชิโนอดีตกุศือทีมชาติญี่ปุ่น
ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกและออสวาโดเดอร์โอลิเวร่า
กุญซือชาวบราซิลที่เคยคุมทีมคาชิมาอัตเลอร์ได้แชมป์สามสมัยซ้อน
ชื่อพวกนี้ที่ผมเล่ามาอยู่ในข่ายทั้งหมดนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีข่าวลืออีกนะครับว่าทางสมาคม
ค่อนข้างจะชื่นชอบสไตล์การทำทีมของยุนจองฮวาน
กุญสือชาวเกาหลีใต้เป็นพิเศษเนื่องจากการให้สัมภาษณ์

เป็นโค้ชที่ดีแล้วก็มีการจัดการที่ยอดเยี่ยม
เพราะว่าเคยคุมเมืองทองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แม้ว่าจะคุมได้อยู่แป๊บเดียวก็ตามนะครับ
ว่าทางสมาคมน่าจะให้โอกาสในการคุมทีมชุดใหญ่
แต่ยังไม่มีการยืนยันจากทางสมาคมเกี่ยวกับข่าวนี้แต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดครับ
ก็จะทำการแข่งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
ก่อนหน้านี้นะครับบุรีรำเนี่ยก็มี ยี่สิบเก้า แต้มครับ
สำหรับบุรีรำก็แชมป์เก่าบุรีรำครับบอกเลยว่าพร้อม
และต้องการเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อคว้าแชมป์ในเล็กแรกนะครับ
ทีมอันดับที่สี่ของตารางในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้
ดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับวันเสาร์ก็มีสี่คู่นะครับ
ไฮไลท์ก็เมืองทองเจอกับตราดครับแล้วก็บุรีรำเจอกับเชียงใหม่นะครับ
จากนี้ก็มีคู่ราชบุรีเจอกับประจวบและสุโขทัยเจอกับนครราชศรีมา
ส่วนในวันอาทิตย์ครับ พี ที ที ระยองนะครับเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดชัยนาทฮอนบิลเจอชลบุรี เอฟ ซี เชียงรายยูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี และสมุทรปราการซิตี้พบกับการท่า